เอาอีกแล้ววันนี้มันธีมชิงทองนะ

หนุ่มคนนี้ก็ไปชิงทองครับเป็นร้านทองแถวบางแคร์
กระโดดขึ้นเคาน์เตอร์กวาดไปหมดเลย
โอ้โห จับภาพไว้ได้หมดเลยคุณผู้ชม
เป็นร้านทองในห้างครับนี่ปีนขึ้นเคาน์เตอร์ โอ้โห
แล้วก็เปิดเนี่ยเปิด ตู้โชว์ทองนะ ฮะ

เนี่ยพ่อใหญ่รบพอในใจพี่ได้

มือขวามีปืนไงก็จะยิงขู่รอปภเนี่ย

แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่สกัดขาคนร้ายไว้ได้ครับ

นี่เอาจริงพี่ลุงรอปภนี้ไม่ได้มีอาวุธ
ไม่ได้มีอะไรเลยนะ

โตโยต้าโคโรนาสีขาว สองหนึ่งสามศูนย์ มีวงจรปิดในบันทึกภาพไว้ได้ตอนขับหลบหนีครับ
นี่รุ่นเก่าหน่อยขับออกจากห้างไปทางถนนเพชรเกษมขาเข้าครับ
เหตุเกิดเมื่อวานนี้สักเกือบเกือบบ่ายสามโมงที่ร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
ในห้างโลตัสสาขาบางแคเขตบางแค
ตำรวจสนหลักสองก็ไปตรวจสอบร้านทองจุดเกิดเหตุก็เจอ
เศษกระจกแตกเพียบครับเต็มพื้นเลย
นี่ พนักงานก็มาชี้ให้ดูโอ้โหมันกวาดไป กวาดไปหมดเลยอะ
แล้วก็มีแผงวางสร้อยคอทองคำก็กระจัดกระจายไปหมด
พนักงานร้านบอกว่าคนร้ายเนี่ยเอาทองคำไปเจ็ดสิบเอ็ดเส้นนะ
แบ่งเป็นเส้นละหนึ่งบาทแล้วก็สามบาท
มูลค่าความเสียหายรวมโอ้โหเกือบสองล้าน

ลุงรอปภเมื่อสักครู่คุณผู้ชมฮะ
ที่เราให้เห็นภาพเมื่อสักครู่ที่พยายามสกัดคนร้าย

ลุงวิเชียนสิแสงจันทร์อายุหกสิบเจ็ดปีครับพูดชื่อให้ดังๆเลย
เป็นคนที่ไปขวางคนร้ายไว้เล่าให้ฟังว่าปกติ
แกไม่ได้อยู่สาขานี้ด้วยนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ตอนเกิดเหตุเนี่ยลุงเห็นคนก่อเหตุกระโดดขึ้นเคาน์เตอร์ตู้ทอง

จังหวะนั้นลุงก็ไม่เห็นเหมือนกันว่ามันพกปืนมาด้วย
ก็เลยพยายามขัดขวางจะดึงขาคนร้ายไง
แต่คนร้ายมันหันปืนมาทีนี้รู้แล้วมันเอาปืนมาด้วย
เอาปืนมาขู่ลุงแต่เห็นไม่ได้ยิงนะ

กระโดดลงเคาน์เตอร์เนี่ยลุงพยายามสกัดคนร้ายอีกรอบหนึ่ง
แม่ยังหนีไปได้เว้ย

ตอนผมวิ่งเข้าไปมันอยู่ด้านหลังผม
มองไม่เห็นก็ไม่รู้ว่ามีปืนก็เลยจะไป ไปดึง ขาเขา ครับ พอ ไป ข้าวขามันยืนขึ้นมามันก็ปืนมันใส่ผมก็
ก่อนอื่นเลยนะชื่นชมลุงวิเชียรจริงๆฮะ

แต่ยังไหวอยู่
ยังเอาเรื่องอยู่ยังจะสกัดคนร้ายให้ได้
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยยังตามตัวคนร้ายมา
ดำเนินคดีไม่ได้ครับแต่ร้านทองตอบแทนความดีคุณลุงฮะ นี่ไง
มอบเงินสดเป็นสินน้ำใจครับ

ร้านทองให้ไปหมื่นบาทครับที่พยายามช่วยเหลือดังกล่าว
โอ้โหนี่แค่มาแทนเพื่อนนะ

แล้วบริษัทรวพอนี้ต้องยกท่านเป็นบุคคลตัวอย่างนะ
ใช่ นะครับโอ้โหกล้าหาญจริง